กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวันดีๆวันหยุด
แบบนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะครับเปิดมาทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้พบกับผมและคุณเป๊กกี้ได้นะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต และรายการของเรานะคะก็พร้อมจะสนับสนุนนักสู้ทุกคน
เรามีเงินให้ทุกท่านเอาไปสู้สูงสุดถึงหนึ่งล้าน บา ท หนึ่งล้าน บาทครับ
หลายท่านมาก็แตกต่างกันไปนะบางท่านก็เดือดร้อนมากนะฮะแล้วก็มาจากหลายภาค
หลายส่วนของประเทศไทยเหมือนกับชายผู้นี้ครับ
คราวที่แล้วนะครับเขาฝ่าฟันไปได้นะครับทั้งหมดสามเพลง
ด้วยกันมีอยู่แล้วในกระเป๋าแน่นะครับสี่หมื่นบาทครับ
ผมชื่อเพิ่มพูนนามสกุลบุญยโรจน์ครับ ชื่อเล่นชื่อเบิ้มอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ
พักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ มีอาชีพทำขันโตกครับผม
พี่ป้องพูนเป็นคนใจเย็นเป็นคนใจดี
พี่เพิ่มมูลเขาเป็นคนรักครอบครัว รักลูกรักเมีย
เป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ขยันทำงาน
แกไม่เคยแบบจะเรียกงานนะแกทำได้หมด
ก็ทุกวันนี้พี่พุ่มพวงเขาทำงานหนักก็เพื่อลูกเพื่อเมีย
ชีวิตครอบครัวของผมนี่มันเหมือนกับ

เพราะว่ามันโดนมรสุมมาหลายลูกมากครับ
มันล้มลุกคุกคานครับครั้งแล้วครั้งเล่าครับ
มรสุมที่หนักๆแล้วก็ยังลืมไม่ได้ที่มันหลอกหลอน
ก็คือตอนที่ไฟไหม้ครับตอนนั้นที่เราเสียใจกันมาก
เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนแรกนะครับที่เราร่วมกันทำงานมา
แล้วเราเก็บหอมรอมริบตอนนั้นเราตั้งความหวังไว้มากว่า
เราจะสร้างครอบครัวร่วมกัน
พอจะเห็นทางอยู่ลำไร ครับพอจะมีความหวัง
สมหวังก็มาโดนไฟไหม้ ก็ไปหมดเลยครับ
ทั้งเงินทั้งของ ตอนนั้นเสียใจมาก ทุกวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่
เขาประสบอุบัติเหตุโดนรถชน

กลิ้งไปค่ะประมาณสามสิบกว่าเมตรหัวแกกระแทกกับแฮนด์รถเนี่ยค่ะมันเจาะเข้าไปในกลางหัวเนี่ย ตอนนั้นเลือดออกเยอะ
มากแล้วมันพุ่งกระจายเลยแล้วก็ไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาล
เพราะว่าเตียงเต็ม
หมอเขาก็เย็บแผลให้ที่หัวประมาณสิบกว่าเข็มอะค่ะแล้ว

หลังจากนั้นก็แกเคยแบบว่าความจำดีก็ไม่ค่อยดี
อะ
แล้วก็สภาพร่างกายก็ไม่ดีไม่สมบูรณ์ตอนนี้
โดนไม้ตีจนแบบมันมันเป็นแผลลึกเข้าไปเลย

เขาก็ได้แค่ฉีดยากับกินยา

ก็สงสารเขาไม่รู้จะทำยังไง
มรสุมชีวิตนี่มันถั่งถมเข้ามาเนาะแฟนก็ไม่สบายด้วย
จริงๆแล้วแกเป็นความดันอยู่แล้วแฟนผมนะครับ
เป็นความดันแล้วก็ มาเจอมอเตอร์ไซค์เกี่ยวล้มอีก
แขนทางซีกซ้ายเนี่ยครับต้องนวดอยู่ตลอด
ผมก็เลยบอกเมียผมเลยว่า ไม่ต้องทำงานน่ะ เดี๋ยวพี่จะหาเลี้ยงเอง
มาพบกับเขาเลยนะครับคุณเพิ่มภูมิหนุ่มล้านนาผู้ฟันฝ่ามรสุมชีวิต
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พักไปเป็นยังไงบ้างคุณพี่เพิ่มภูมิ
ตื่นยังไงไม่รู้เนอะนอนไม่หลับอะครับ ค่ะ
เมื่อครั้งที่แล้วพาภรรยามาด้วยวันนี้เอาภรรยามาไหมคะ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

เรียนเกี่ยวกับอะไรคะดนตรีไทย หนูหนูเรียนอะไรคะเอกอีเอกเอกอะไรคะ ดนตรีไทยค่ะ
เรียนเอกจะเข้ค่ะ ทำอะไรได้มั่งก็เล่นจะเข้ได้ดนตรีไทย ดนตรีไทย ดนตรีสากลพอได้
ดนตรีสากลได้ด้วยชื่นใจเนอะ ครับตอนนี้สถานการณ์ของคุณเพิ่มภูมินะครับ
มีอยู่แล้วสามเพลงสี่หมื่นบาทอยู่ในกระเป๋าแน่นอนนะครับ
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยซึ่งแม่ ถ้าเกิดว่าถึงคราวที่ต้องใช้ ดีมากเลยนะ
เราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอย่าไปเสียดายนะครับใช้เลย
เพราะถ้าไม่ใช้แล้วเราไปเสียดายแล้วเกิดมันผิดพลาดขึ้นมา
จะไม่มีโอกาสได้ใช้อีกสู้นะครับคุณเพิ่มภูมิ สู้ครับ สู้ครับ
เสียงดังฟังชัดดีมากครับ เอาละครับลืมทุกสิ่งทุกอย่างไป
ตอนนี้เวทีเป็นของคุณเพิ่มภูมิมาถึงเพลงที่สี่
มูลค่าหกหมื่นบาทถ้าคุณเพิ่มภูมิพร้อมนะครับ
อินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ

ถอยสองก้าวแบบว่า ไปตั้งหลักเลยอะ

อีกสไตล์หนึ่ง เป็นลูกทุ่งทางภาคอีสานเนาะ ค่ะ ค่ะ แล้วเรา คนเหนือ ซึ่งเคยร้องมาบ้างไหมคะ อืมโอ้แล้วเราคน เหนือด้วย ครับ เคยร้องเหมือนกันครับแต่ว่ามันนานมากครับ ก็ไม่ถึงกับไม่ถนัด ไม่ถนัดเลย
เลยเราพอพอร้องได้แต่ว่าเราร้องมานานแล้วก็เราไม่นึกว่าจะมา

ตอนนี้มีอยู่แน่นะครับสี่หมื่นบาท
ถ้าคุณเพิ่มภูมิคิดว่าจะหยุดไม่สู้แล้วรับสี่หมื่นบาทนะฮะ
กลับเชียงใหม่พร้อมกับครอบครัวเลย
แต่ถ้าสู้เพื่อจะคว้าหกหมื่นบาทถ้าเกิดร้องผิดเหลือสองหมื่นบาท
ครับตัดสินใจให้ดีตัวช่วยยังอยู่ครบถ้วนนะครับทั้งสามตัว
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเพิ่มภูมิจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตสู้ครับ
สู้
เอาละครับตกลงที่จะสู้มาถึงตัวช่วยแล้วตอนนี้เขามีความสำคัญมากขึ้นแล้วนะครับ
ตกลง
ไม่ใช้ครับ

อย่าบอกนะว่าเขาแต่งเพลงดีอีกแล้วเพลงนี้
เขาก็แต่งเพลงดีทุกคนไม่งั้นเพลงไม่ดังแน่นอน
พี่ก็บอกพี่ไม่มั่นใจด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องความยาวนาน
สตูทุกคนเนี่ยนะคะตอนนี้ทุกคนเกรงมือเกรงเท้าไปหมดเลย
เพราะว่าให้กำลังใจพี่แล้วอยากให้พี่ใช้ตัวช่วยแต่พี่ตัดสินใจเองว่าไม่ใช้

ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มเข้ามาหน่อยๆแล้วครับ ครับ เหรอฮะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะต้องร้องได้

จบเพลงไหมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพลงเนี่ยจะเปิดจนถึงท่อนไหนจะจนจบเลยหรือเปล่า
ต้องไปเรื่อยต้องให้จบต้องทำให้ได้
ขอเป็นกำลังใจให้พี่เพิ่มภูมิผ่านเพลงนี้ไปให้ได้
จะเป็นผลดีก็ได้นะครับเขาอาจจะร้องได้
แล้วเหลือตัวช่วยอีกสามตัวเหมือนเดิมนะครับ
พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลงมา
ขอโชคดีค่ะ มีสมาธิทำให้ได้นะคะพี่
หมด ความหวังนั่งน้ำตารินข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้า ขาว
กับแกล้มอย่างดีคั่วกุจีกับน้ำตาเรา
ฉลองความเศร้า เมาเหล้าคางหัวบ้านงา
น อก ชอกช้ำน้ำตามดแดง มืออื่นคำแพง
แก้มแดงสิเขาพาขวัญ กับลูกเศรษฐี ดีกรีหนุ่มธนาคาร
เครื่องไฟในงานดังปานว่าฟ้า พาหัว
โอ้ย อุกใจคัก
แน่คำแพงบ่แลว่าไผสิตายคืองัว
ก่อนฮักถนอม บ่ยอมให้มนมองมั
สู้ทนหามจัว บ่เคยคิดชั่วหามเศร้า
หมด ความหวังนั่งป้อนไข่หน่วย โชคเฮา บ่ช่วย
บ่รวยหล่อลำซ้ำเขา อย่างดีก็คง
ได้นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว น้ำตาไหลยาว
โทเฮามันแค่ หมดแดง

รู้ว่าถูกหรือไม่แต่ตั้งแต่ฟังเพลงมาไม่เคยฟังอะไรชัดขนาดนี้มาก่อนเลย

มือป๊าอุ่นมากแต่ผมเย็น
มือเย็นบรุษดังเป็นแวมไพร์
ไม่ได้เป็นแวมพายที่บ้านทำลงน้ำแข็ง
ลงข้าวแกง
คุณป่าแต่หนูต้องชื่นชมคุณพี่เพิ่มภูมินะ
คือเป็นคนที่ตั้งใจจะมาทำจะมาเล่นจะมาเอาจริงให้ได้

ที่ ที่จริงคือคนที่แบบ ตั้งใจจริง คือร้องชัดทุกคำจริงที่ออกมา
อยากจะให้ลูกผมเห็นว่าเราในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัว
สู้เพื่อครอบครัวมันเป็นยังไง

ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรที่เข้ามาในชีวิต
ก็ทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามรายการร้องได้ให้ล้านเนี่ย
ผมอยากจะบอกผ่านรายการเลยว่า
เราทุกคนอย่าให้เขาว่าเราเกิดมาเพื่อหายใจ

นี่ เป็นกำลังใจให้จริง

แต่เกมการแข่งขันก็คงต้องเป็นการแข่งขัน
มาดูกันนะครับว่าคุณเพิ่มภูมิจะผ่านเพลงที่สี่ไปได้หรือไม่นะครับ
คว้าหกหมื่นบาท
แล้วก้าวไปสู่เพลงที่ห้าซึ่งถือว่าเป็นครึ่งทางทีเดียว
มาดูกันครับสำหรับเพลงที่สี่

คุณเพิ่มภูมิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเพิ่มภูมิ ร้อง
ลูกทุ่งสู้ชีวิต